นี่เบรกสุดท้ายแล้วกับขุนชานนท์

น้องนี่น่ารักมากปลื้มปิ่มในหัวใจพี่กาว

เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดวงใจของน้อง

ไม่ใช่ผู้ชาย อ๋อ
เขาเป็นผู้ชายแต่เขาเป็นผู้ชายที่ดูแล
มีคนมีคนเคยคิดว่าคุณแบบไม่

เป็นเพราะคุณเนี๊ยบเกินไปกับการแต่งตัวใช่ป่ะ

ผมก็เดินออกไปข้างนอกปุ๊บก็ยืนอยู่ยืนคุยโทรศัพท์

เป็นเป็นเป็นผู้ชายถามหรือผู้หญิงถาม

แล้วอย่างนี้มีแบบว่าแนวนั้นมาชอบเยอะไหม?

เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นมีเพื่อนเยอะ

เคยมีกิ๊กกักกับสาวพร้อมกันมากที่สุดกี่คน
และมีวิธีแก้ไขปัญหารถไฟชนกันอย่างไร อุ๊ย ก็มี

นี่ปกตินะมีกิ๊กสองคนก็เหนื่อย

คนนี่คือเทพแล้ว นี่มากกว่าสามไม่มี คนเราอะมากกว่าสามนี่คือเยอะมากเลยนะ มีอยู่ฮะ

แล้วก็มันเราไม่ใช่แฟนนะแล้วก็เป็นคนคุยกัน
ถ้าคุณอยากมีคนอื่นก็มีไป

คุณพระด้วย พระเจ้า

คือเขาไม่ได้ ไม่ได้ปกปิดไม่ได้โกหก แต่บอกตรงๆ ก็โอเคนะ แต่ว่ามีก็สามคนขึ้นไปอะ พูดตรงๆอาจจะดีที่สุด อืม

ข้อต่อไปนะคะ คุณแพ้ทางสาวแบบไหนเจอทีไรต้องละลายทุกทียกตัวอย่างดาราด้วย ว่าเป็นใคร ดารา
ชอบ เอ่อชอบคุณใหม่ดาวิกา

รายการนี้นะช่วงผู้ชายในฝันนะ ตอบแบบนี้ประมาณ เออทุกคนเลย ทุกคนเลย
ผมตรงยาวจะ ขา สวย เออ เออ เออเออ ชอบ

ดูดี มีเสน่ห์ ดูดี อย่างนี้ถ้าสมมติเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่ใหม่ดาวิกาแต่แบบว่าผมผมยาวชอบผู้หญิงผมยาวใช่ไหม

ได้หมด ไม่ได้อะได้หมดมันไม่ตอบคำถามอะมันไม่ตรงอะเอาเอาสักอย่างอะต้อง ผมยาวใช่ไหม เอาสักก็
ไม่ต้องผมยาวก็ได้เอาขาสวยแล้วกัน ขาสวยเน้น ขา
ผู้หญิงเน้นขา แล้วก็มองมองหน้าหรือคุยกันอย่างเงี้ยอย่าง
ผมคุยกับพี่สองคนเนี้ยก็รู้ว่าคุยแล้วมันคุยกันรู้เรื่องอะ ไม่ใช่คุยแบบคุยกัน เออ
ไม่รู้เรื่องคือคุยเหมือนแบบ ต้องแบบเอา
ชีวิต ทักคนผิดมั้ง อืม ทักคนผิด ทักแบบแค่ไหนเฮ้ยแกแกหรือว่าแบบ ทักยังไงบวกสิบ โอ้ย บวกบวกสิบอะคุณ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วไปก่อนเหรอ

สนิทไงเรียกเอ้ย โอ้ยผู้ ผู้หญิงผู้ชาย

ดีนะไม่วิ่งเข้าไปตบหัวเขาเฮ้ยว่าไงวะอะไรอย่างนี้แหละโดนจริงเลย

สุดท้ายนะคะสำหรับคำถามจากแฟนคลับ
ครับ การกระทำครั้งไหนที่แอบทำลับหลังแฟน

แต่ในวงเล็บนะว่าแต่แฟนก็จับไม่ได้

ผู้หญิงขี้หึงหรือว่าผู้ชายนอยเอง
ก็คือผู้หญิงขี้หึงเขาจะเหมือนแบบนอยในตัวเองอะ
ว่าผมจะไปจีบใครจะแบบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย เขาก็เลยไม่ให้ไปไง

ไม้ตายคือเปลี่ยนนาฬิกาใช่ไหมในมือถือ
แคป แคปฟึบ

เฮ้ยเธอแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวรีบกลับส่งไปปุ๊บแล้วก็ปิดเครื่อง อ๋อ ทำบ่อยแน่ๆเอ อ เก่งไหมครับท่านผู้ชม แต่เลิกทำไปแล้วครับตอนตอนเด็กเออ ไม่แต่บางทีมัน จะมีนะผู้ชายที่แบบขี้เกียจบอกเพราะเดี๋ยวผู้หญิงนอยเดี๋ยวต้องโท่ รตามเช็คแต่คือผู้หญิงไม่ได้ห้ามหรอกแต่ผู้หญิงก็แค่อยากรู้ว่ากลับกี่โมงแล้วก็โทร เช็คเวลานั้น ตั้งแต่ได้พูดคุยกันมานะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ อะไร อะ ๆใช กลับกี่โมง ใช่ครับ
แล้วก็ได้รู้จักตัวตนของขุนชานนท์มากขึ้นสำหรับสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นผู้ชายในฝันท่านไหนห้ามพลาดนะคะ แต่วันนี้เราทั้ง

คนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ